คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องเศร้าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
มาแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นี้เองที่ผ่านมาค่ะ
สักประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะคะ
คุณพ่อของดรธัญญาโพวิจิตรหรืออาเป็ดเชิญยิ้ม
ตลกอาวุโสชื่อดังเสียชีวิตลงอย่างสงบแล้ว

จากการที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ด้วยอาการติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ของอาเป็ดเชิญยิ้ม
คุณแม่วิจิตโพวิจิตรท่านเสียจากโรคโควิดเหมือนกันนะคะ
ด้วยวัย แปดสิบเก้า ปี คุณพ่อของอาเป็ดจากไปด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปีนะคะ
ซึ่งตอนนี้เมื่อสักครู่ได้มีการสัมภาษณ์พูดคุยกับอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
บอกว่าจริงแล้วไม่คาดคิดเลยว่าคุณพ่อจะมาจากไปเร็วขนาดนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่เสียคุณแม่แล้ว
ได้มีโอกาสไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานสารกล่าว
ที่วัดครูหาสวรรค์ที่จังหวัดพัทธลุงแล้ววันนี้กำลังจะเดินทางไปแก้บน
เมื่อสักครู่อาบน้ำเตรียมจะไปขึ้นเครื่อง
ทางโรงพยาบาลโทรมาบอกสักประมาณตอนตีห้าครึ่งว่าคุณพ่อจากไปอย่างสงบแล้วค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามอาเป็ดบอกว่าต้องเดินทางไปที่พัทธลุงวัดคูหาสวรรค์
ทำทุกอย่างให้มันเสร็จสิ้นจะได้ไม่มีอะไรติดค้าง
หลังจากนั้นวันอาทิตย์นี้จะนำศพคุณพ่อออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็เผาศพทันทีหลังจากนั้นก็จะมีการสวดพระอภิธรรมกระดูกสามคืน

แสดงความเสียใจกับครอบครัวโพวิจิตรอย่างสุดซึ้งจริงค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่เป็ดเชิญยิ้มนะฮะแล้วก็ครอบครัวทุกท่านด้วย
โทรศัพท์ที่อาเป็ดไม่อยากได้ยินในที่สุดก็ดังขึ้น